กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูความสดใสของน้องแอลลี่อชิรยากันหน่อยดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าน้องโตขึ้นเป็นสาวแล้วก็สวยสำรั่งมากเลยนะคะ
คือเตรียมชูป้ายไฟกันได้เลยเพราะว่าน้องปล่อยซิงเกิ้ลใหม่หลังหายไปนานสองปีค่ะ
คือหายไม่ได้หายจากหน้าจอไปซะทีเดียวนะเพราะว่าผลงานโฆษณาน้องมีเยอะคุณผู้ชม
แต่ว่าเนี่ยผลงานเพลงคือคัมแบ็คในรอบสองปีเลย
ครั้งนี้ค่ะน้องเอลลี่กลับมาพร้อมกับลุคใหม่สวยเซ็กซี่ขยี้ใจไปเลย
สลัดภาพสาวน้อยเมื่อสองปีที่แล้วนะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้บอกได้เลยว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้แขกที่มาร่วมงานแล้วก็เหล่าโอลี่ที่มารอเชียร์ได้ร้องว้าวไปตามๆกันเลยนะ
พร้อมกับโชว์บนเวทีที่มาพร้อมแสงสีเสียงแบบจัดเต็มนะคะ
กำลังใจจากแฟนเนี่ยโอ้โหล้นหลามจริงคุณผู้ชม
ใครที่ได้ดูโชว์ของน้องแอลลี่เมื่อวานต้องเอ่ยปากชมเลยจริง
ส่วนทางพี่กึ้งเฉลิมชัยค่ะบิ๊กบอสของค่ายโฟร์วันวันนะคะ
ก็เผยว่าการคัมแบ็คครั้งนี้ของค่ายแล้วก็ตัวน้องแอลลี่เองเนี่ย
ทุ่มเทฝึกฝนอย่างเต็มที่ค่ะ
หลังจากชมโชว์จบปุ๊บน่าจะคุ้มค่าที่แฟนรอคอยแน่นอนค่ะ
เพลงนี้ที่ที่สำคัญคือว่าเป็นการที่ให้เห็นเอลลี่พัฒนาอีกอีกขั้นหนึ่ง
ซึ่งก็ดีใจมากที่ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะ
เอลลี่นะคะกลับมาครั้งนี้คือเซ็กซี่จริง
คุณผู้ชมอดแซวน้องไม่ได้ว่าน้องแอลลี่หนูปรับลุคให้ดูโตขึ้นตามวัยหรือเปล่า
แล้วก็ฉีกจากลุคเดิมที่แบบสดใสแบ๊วใช่ไหมคะ

คุณแม่จอยและคุณพ่ออ่ำว่ายังไงบ้างหวงขนาดไหนไปฟังน้องค่ะ
ไม่เซ็กซี่หรอกค่ะแค่หนูแบบตอนนั้นเหมือนก็อายุแบบ
เดบิวต์มาตอนอายุสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้หนูสิบแปดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เจอค้นหาตัวเองแล้วแบบเจอแล้วว่าตัวเองเป็นยังไง
ด้วยสไตลิ่งด้วยหน้าผมด้วยชุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยอันนี้โตขึ้น
แต่ว่าคือมันก็เป็นเหมือนในบทบาทแต่ว่าตัวหนูก็ยังเป็นเหมือนเดิม

เหมือนพ่อหนูจะเหมือนพ่อหนูก็ส่งไลน์มาแบบอุ้ย

ถ้าคุณพ่อกับคุณแม่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนทุกคนของหนู support หนูมากๆก็
ครอบครัวหนูคือแบบเอออวยเก่ง number one
เป็นไงครอบครัวโอยเก่งนัมเบอร์วันนะครับ
ไฟเขียวกันหมดเลยนะถือว่าลุคนี้ของน้องเอลลี่สวยมาก
แล้วก็โชว์น้องเนี่ยเพอร์ฟอร์แมนต์ดีมากเลยค่ะ
จริงค่ะเห็นน้องแอลลี่แบบนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าน้องเนี่ยโตตามวัย
แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะโตเกินวัยเราต้องไปฟังเคล็ดลับจากทางโน้นเลยค่ะพี่แจ๊คค่ะ